ไปกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะนะฮะไปอีกหนุ่มฮอตของวงการนะสำหรับ
กรัฟคณาวุฒิค่ะคุณผู้ชมในประเทศต่างประเทศ เอฟ ซี เขาเยอะมาก
คุณสองคนด้วยไม่ต้องมาขยุบขยิบขยุบขยิบพอพูดถึงกราฟ
หลังกล้องเนี่ยขวัญแบบบิดเป็นเลขแปดตัวจริงหล่อมาก หล่อมาก
แล้วล่าสุดเนี่ยไปเจอน้องกรัฟมาถามเรื่องแฟนมิตติ้งหน่อย
รวมไปถึงบ้านหลังใหม่ที่กำลังจะสร้างด้วยคือน้องกราฟเนี่ยนะอัปเดตให้พี่ฟัง
เรื่องเตรียมไปพบปะอินเตอร์แฟนหลายประเทศเจาะคิวรออยู่ตอนนี้ค่ะ
เดือนหน้ามีหนึ่งประเทศนะตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมตัวเตรียมกิจกรรมเอาไว้
ส่วนเรื่องบ้านใหม่ที่หลายคนบอกว่าเป็นกำลังใจให้น้องนะเห็นว่าไม่ได้รีบดำเนินการไปเรื่อยแล้วกัน
เตรียมใจเรื่องงบจะบานปลายไว้แล้วด้วยครับนะฮะ
แต่ตอนนี้ยังถือว่าคุ้มที่ยังคุมได้อยู่ในเป้าอยู่
เดี๋ยวไปฟังน้องกรัฟเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ ก็เรื่อยครับผม
เรื่องบ้านตอนนี้เรายังไม่ได้รีบอะไรครับผมก็ทำไปเรื่อยๆครับผม
เตรียมใจเรื่องนี้ไว้แล้วครับผมว่ายังไงก็น่าจะต้องมีบานปลายแน่ๆครับยังครับยัง
ยังไม่เยอะครับผมยังยังอยู่ในเป้าอยู่ครับ
และความน่ารักหนึ่งคุณผู้ชมค่ะงานบอลช่องสามผ่านไปใช่ไหมคะ
ขึ้นไปบนอัธจันทร์นี่นี่ขึ้นไปนะแล้วทีนี้ เอฟ ซี ก็ถามขอสาม
ตัวได้ไหมน้องให้จริงคุณผู้ชม
ดูแล้วกันว่าน้องให้เลขอะไรพี่แจ๊คพยายามบอกสิ
แบบว่าเหมือนแบบว่าฉันรักเธออะไรอย่างนี้

เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าน้องให้อะไร ค่ะ

สามตัว

เจ็ด สาม ตัวแรกเนี่ย เอ้ยหรือเจ็ดอะสองหรือเจ็ด
บางคนเขาสัญลักษณ์นี้บางคนหมายว่าเป็นเลขเจ็ดก็มี
อย่างนี้หรือเป็นสองนิ้ว
ไปเดากันเอาเองแล้วกันนะเผื่อจะเป็นเจ้าพ่อครับนะงวดนี้นะคุณผู้ชมนะ

ง่ายกว่าเนอะ ถามน้องกราฟเลยดีกว่า

เอ้าส่วนคนนี้ค่ะก็มีเรื่องบ้านใหม่ให้อัปเดตเหมือนกันนะสำหรับ
หนุ่มมีนพีรวิทย์หล่อมาก

พี่รอมาตั้งสองปีเนี่ยยอมรับเลยว่าไอ้การสร้างบ้านเนี่ยมันบานปลายของจริง
จะตั้งไว้คุณฟังตัวเลขเขานะยี่สิบล้าน
โอ้โหแล้วใช่ไหมตอนนี้ไหลไปแล้วนู่นยี่สิบห้าล้าน

แล้วคือประเด็นกำลังสร้างบ้านอยู่แต่โดนหมอดูทักน่ากลัวว่า
บอกว่าบ้านเนี่ยจะไฟไหม้
ระวังให้ดีระวังฟืนไฟให้ดี

น้องมีนบอกว่าใจหายสุดเลย
ก็เลยต้องพึ่งการไหว้พระไหว้เจ้าสายมูให้เต็มที่

เรื่องนิกกี้นัชัดเลิกรากับก้อยอรัชพร

มีนเขาเป็นแฟนของน้องดรีมน้องดรีมเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทก้อยนะฮะ
นี่แหละไปถามถ่ายยังไงกันบ้างไหมให้มีนเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
คนยุคใหม่ก็ต้องทุกสายครับ
เตลูจีนไทยพามพุทธ
เชื่อหรือไม่เชื่อแบบงมงายหรือไม่งมงาย

แล้วมันทำให้เราไม่สบายใจมันก็แปลว่าไม่สบายใจ

แต่ประกันอัคคีภัยก็เข้าแล้วเรียบร้อยแล้ว
ฟังจากปากเขากันเองแล้วกันเดี๋ยวเขาก็คงพูดเร็วนี้แหละ
ตอนอยู่กับเราทุกคนก็พยายามแบบฮิวใจกันและกันอะไรอย่างนี้ครับผม

ส่วนเรื่องบงเรื่องบ้านเขาทักมาก็ให้ระมัดระวังมากขึ้นแล้วกัน
แต่ว่าเป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าตอนนี้ปลาไป๒๕ล้านแล้ว
อยากรอดูตอนบ้านน้องมีนเสร็จเหมือนกัน